สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจังหวัดอ่างทอง

ในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ

ผมต้องขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรี
และคณะรัฐมนตรีชุดนี้
ที่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา

เราไม่ได้เริ่มต้น
นับศูนย์นับหนึ่งกันใหม่

หลายนโยบายที่เป็นนโยบายที่

จากนโยจากรัฐบาลก่อนหน้า

เมื่อเช้านี้เพื่อนสมาชิกผมหลายท่าน
ได้อภิปรายไปในส่วน
โครงการที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
แล้วรัฐบาลนี้ได้หยิบยกขึ้นมา

ที่ได้ริเริ่มในรัฐบาลที่แล้ว

ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง

รักษาทุกโรค

ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นายกทักษิณ

สารต่อครับ โดยขยาย

โดยท่านรัฐมนตรีอนุทิน

รือแม้กระทั่งนโยบายเรื่อง
กัญชาเพื่อการแพทย์

กัญชาเพื่อการแพทย์และสุขภาพ

แถลงนโยบายของรัฐบาล

กัญชาทางการแพทย์

รัฐบาลมีหลากหลายโครงการ

งบประมาณมากมายมหาศาล

เราสามารถที่จะทำกัญชา

แล้วสามารถที่จะสร้างรายได้

กัญชาทุกวันนี้เป็นสีเทาครับ
เพราะอะไรคงไม่ต้องไปพูดย้อน
ไปเมื่อสมัยประชุมที่แล้ว

ออกกฎหมายที่ล่าช้า
เหตุอะไรคงไม่ต้องย้อนกลับไปพูด

ถ้าหากว่าเรามีกฎหมายที่ครอบคลุม

เราสามารถที่จะหารายได้เข้าสู่ประเทศนี้ได้อีกมากมาย ท่านประธานครับผมถือโอกาสตรงนี้

ของเพื่อนสมาชิกพักภูมิใจไทย

เป็นความฝันที่ถูกกลั่นกลอง
มาจากความฝันของพี่น้องประชาชน

และเกิดขึ้นจากปัญหาของพี่น้องประชาชน

ตัวนโยบายของรัฐบาล

พวกเราฝันอยากจะเห็นรัฐบาลนี้

พวกเราฝันครับที่จะลดอำนาจรัฐ
เพื่อเพิ่มอำนาจให้กับพี่น้องประชาชน

บอกท่านพยายามที่จะเอาเป้าหมาย

เช่นถ้าหากว่ากฎหมายเป็นอุปสรรค

อันนี้คือสัญญาณที่บอกที่แสดงให้เห็น

ท่านนายกรัฐมนตรีมีความตั้งใจ
ที่จะดำเนินการตามนโยบาย

ของรัฐบาลชุดนี้ที่ไม่ใช่ผู้ว่า

เราอยากจะเห็นผู้ว่าที่เป็นผู้ให้บริการ

กำหนดทิศทางแนวทาง
เติบโตของท้องถิ่นของตัวเอง

เราอยากจะเห็นการเพิ่มอำนาจ

ได้สามารถประเมินการทำหน้าที่

เป็นคนกำหนดตัวชี้วัด

คุณภาพของผู้ว่า

เราอยากจะเห็นประชาชนสามารถที่จะเลือก

ให้ประชาชนสามารถที่จะเลือกได้ว่า

ไปพัฒนาที่ท้องถิ่นไหน

ภาษีบ้านเกิดเมืองนอน
ซึ่งเมื่อเช้าเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปแล้ว

น้ำประปาที่พี่น้องประชาชน

เราอยากจะเห็นรัฐบาลชุดนี้เปลี่ยนนะ
ประปาจากสีดำมีกลิ่นเหม็นเป็นน้ำประปาที่สะอาด
และมีคุณภาพให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้

ในการที่จะไปซื้อน้ำดื่มกินกัน
ในส่วนของนโยบายเรื่องของการศึกษา

คือกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงอว.

โจทย์ใหญ่ ที่เป็นสิ่งที่
ท้าทายรัฐบาลชุดนี้

น้องๆเยาวชนเขาบ่นครับ
เขาเรียนหนังสือจบเขาไม่มีงานทำ

แรงงาน เราก็เห็น

เพื่อเข้าไปทำงานให้กับบริษัทตัวเอง

ปัญหามันเกิดขึ้นในประเทศนี้ก็คือว่า

ไม่ตอบโจทย์กับตลาดแรงงาน

พวกเราอยากจะเห็นโครงสร้าง

ที่มันเกิดขึ้นในทุกวันนี้
เราอยากจะเห็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ

ที่มีคุณภาพเท่าเทียมกัน

เราอยากจะเห็นทุกโรงทั่วประเทศ

เราอยากจะเห็นครู
ที่ครบสาระวิชาในทุกโรงเรียน

มีอาหารกลางวันให้เด็ก

เท่าเทียมกันทุกทุกโรงเรียนของประเทศนี้

สามารถที่จะช่วยสนับสนุน
ให้เด็กนักเรียนเนี่ยเขารู้ครับว่าตัวตนของเขาคืออะไรทุกวันนี้ปัญหาก็คือว่า

เด็กไม่รู้ครับว่าเขาจะเลือกเดินไปทางไหน

เราจะให้เด็กค้นพบตัวเองได้อย่างไร

แล้วเขาจะเลือกเรียนแบบไหน
เราอยากจะเห็นการสร้างรายได้

เราอยากจะเห็นนักเรียนที่มีคุณภาพ

ไม่ต้องไปติดกรอบห่วงเวลา

เป็นอุปสรรคในการขัดขวาง

สำหรับคนที่อยากจะเรียน
หรือมีความสามารถเรียนที่เร็วกว่ากรอบ หกหก

พวกเราอยากจะเห็นกระทรวงศึกษาลงไปจับ
มือร่วมกับชุมชนเราเราเรียกมันว่าอาชีวะชุมชนคือส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ให้ทุกคนสามารถที่จะ

เพื่อไปหารายได้

ไม่จำเป็นเฉพาะช่วงวัยเรียนเท่านั้น

ในส่วนของกระทรวงแรงงาน
สำหรับพี่น้องผู้ใช้แรงงาน

ท่านสลิดพงศ์จะมาอธิบายในรายละเอียด

ได้มีโอกาสเข้าถึงสวัสดิการ

สิทธิ์การรักษาโรคของผู้ใช้แรงงาน

ซึ่งพรุ่งนี้ท่านสลิดพงศ์จะมาลง

รัฐบาลชุดนี้จะเข้ามาช่วย

และพร้อมที่จะสนับสนุน

เดินหน้าร่วมกันครับขอบพระคุณครับ